แต่เรื่องนี้เป็นผัวเก่ากับเมียเก่าคือเป็นคู่ผัวเมียแต่เลิกกันแล้วนะ
นิดกับเจี๊ยบครับ เจี๊ยบเจี๊ยบเนี่ยเป็นตัวผู้ชายแล้วหึงหวง ฮะ

แล้วเห็นว่านิดเนี่ยไปงานวันเกิดบุกไปเลยไม่รู้มีเรื่องอะไรด่าก็เลยเธอมันต่อแหล
แล้วเอาปืนยิงสองนัดเลยอะ
โอ้โหคุณผู้ชมเสียชีวิตเลยครับ เหตุเกิดห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ใช่ค่ะ

แล้วคือนี่คือที่ภูวิลล่า ใช่เป็นบ้านพักภูวิลล่าครับอำเภอชะอำที่เพชรบุรี
นิดหรือว่าชื่อจริงคือนางสาวคณิษฐาอายุสามสิบสี่ปีเธอโดนยิงเข้าข้อศอกซ้ายกลางหลังและหน้าอกครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สองปลอกด้วย
คนก่อเหตุคือเจี๊ยบธีรศักดิ์ครับเจี๊ยบชื่อจริงธีรศักดิ์จบไพรอายุสี่สิบสองปี
หนีไปแล้วตามถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าจังหวัดราชบุรี
เพื่อนของคุณนิดผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่านิดมาปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกับกับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยสิบคน
ตอนที่ตัวเขาเองเนี่ยนะกำลังเล่นสนุกเกอร์อยู่ตีสนุกอยู่เจี๊ยบก็เดินเข้ามาถามหานิดนิดอยู่ไหน
นี่มาที่โต๊ะสนุกเลยนิดนิดอยู่ไหนนิดอยู่ไหน แล้วก็อ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นสามี
แต่ตอนนั้นนิดเขารู้ว่าเจี๊ยบมาหา วิ่งไปแอบในห้องครัวคุณผู้ชม ค่ะ
เจี๊ยบก็เลยออกตามหาไปจนไปเจอ ทะเลาะด่าทอกันเลย โอ้โฮ แล้วคือ
คือเนี่ยไปมองผ่านตรงเนี่ยกระจกตรงนี้นะตรงประตูอะ
มองไปแล้วเห็นไงว่านิดอยู่ตรงนั้นเนี่ยเลื่อนเปิดดูอะ แล้ว ดูสิ นั่น แน่อยู่นี่เอง
ค่ะ เจี๊ยบก็เลยตามไปหาจนเจอนิดครับ แล้วก็ด่านิดว่าเธอตอแหล ค่ะ
แล้วก็เอาปืนยิงใส่ไปสองนัดครับนี่ ปั้งปั้ง ล้มลงไปเลย
ครับเสร็จแล้วเจี๊ยบเนี่ยก็เดินเข้ามายังไม่จบนะเหมือนจะเอาให้ชัวร์
คุณผู้ชมเอาปืนจ่อหัว ผู้หญิงอีกคนนึงที่ตั้งท้อง คือ
นี่ไงช็อตเนี้ยคนนี้ช็อตเนี้ยแล้วแล้วเนี่ยเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นอะ
เขาเตือนเฮ้ยคนท้องไม่เกี่ยวนะ คนท้องไม่เกี่ยวคนท้องไม่เกี่ยว
เจี๊ยบก็เลยลดปืนลงครับแล้วก็ออกไปดูว่านิดอะที่เขายิงไปแล้วสองนัดอะ
เสียชีวิตหรือยัง แล้วเขาก็หลบหนีไปครับโอ้โห
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิด จับภาพเจี๊ยบนะ ขับรถกระบะสีขาวนี่ฮะ
จังหวะนี้เป็นกระบะแต่งซิ่งขับเข้าไปในซอยภูวิลล่าตอนห้าทุ่มหกนาที
ค่ะ แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็วในเวลาห้าทุ่มยี่สิบหกนาที
คือหลังก่อเหตุเสร็จ อ๋อใช้เวลา ยี่สิบ นาทีใน การก่อ เหตุนะใช้เวลายี่สิบนาทีครับ
ตั๊กซึ่งเป็นพี่สาวของนิดเล่าให้ฟังว่า น้องสาวเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าขายขนม
ตามตลาดนัดในจังหวัดราชบุรีมีลูกติดสามคนเป็นลูกผู้หญิงสอง
เป็นลูกผู้ชายหนึ่ง แล้วนิดน้องสาวเธอก็คบหากับเจี๊ยบมาสามปี ครับ
แล้วก็เลิกรากันไปเพราะทนพฤติกรรมตบตีของเจี๊ยบไม่ไหว
เจี๊ยบเนี่ยชอบมาทำร้ายร่างกายนิดบ่อยครั้งถึงขั้นโอ้โห
จับกดน้ำอะ แล้วขู่จะเอาชีวิต ที่บ้านเนี่ยนะ
ที่บ้านของนิดแล้วก็พี่สาวเนี่ยไม่มีใครหรอก
ชอบไอ้เจี๊ยบไม่มีเคยยื่นคำขาดแล้วอย่าไปคบเลย
อย่าไปคบมันอย่าไปคบไอ้เจี๊ยบแล้วก็ไม่ให้เจี๊ยบเข้าบ้านด้วย
ส่วนตัวเธอเองในฐานะเป็นพี่สาวของนิดมองว่าเหตุการณ์นี้มันรุนแรงเกินไป
มาทำกับผู้หญิงแบบนี้ แล้วเจี๊ยบเคยขู่นิดน้องสาวเธอว่า
แต่ถ้ามึงมีคนอื่นมึงตายสถานเดียว โอ้โห

แล้วก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูด้วยตอนนี้ห่วง
ความ ความปลอดภัยของคนในบ้านครับ
อยากให้ตำรวจมาจับกลุ่มตัวไอ้เจี๊ยบคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็วเลย
ตำรวจสพชะอำก็ออกหมายจับเจี๊ยบแล้ว

ข้อหาพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองและที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ